สวัสดีครับหลังจากนี้อย่างที่ได้ย้ำเตือนนะครับ
ชาวเหนือชาวอีสานคงต้องเตรียมรับมือแล้วล่ะครับ

โดยเฉพาะบริเวณที่ติดกับลาวนะครับ
และที่สำคัญครับใครที่จะออกเดินเรือในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์นี้

เพราะว่าคลื่นจะแรงฝนก็จะตกเพิ่มมากขึ้นในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ฝั่งอันดามัน
ปัจจัยก็เป็นผลพวงมาจากพายุสองลูกที่มีการก่อตัวขึ้นมานะครับ

ซึ่งตอนนี้เคลื่อนที่ขึ้นฝั่งบริเวณประเทศเวียดนามมาที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
ส่วนนี่แหละครับคือพายุมังคุดนะครับ
ปัจจัยตัวสำคัญต่อไปที่จะมาส่งผลต่อสถานการณ์ฝนในเมืองไทยของเรา
ถ้าหากคุณผู้ชมจำได้เนี่ยนะครับในช่วงวันอังคารวันพุธเนี่ยนะครับ
พายุปริจัติเนี่ยนะครับไปอยู่แถวบริเวณทางตอนบนของฟิลิปปินส์นะครับ
ก็ทำให้มีกระแสลมจากบริเวณฝั่งอันดามันพัดผ่านเมืองไทยของเรานะครับ
มาพร้อมกับความชื้นเข้าสู่ศูนย์กลางพายุ
ก็ทำให้บริเวณพื้นที่ภาคกลางนั้นฝนตก

ทำให้ฝนนั้นไปตกในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานแทน
แน่นอนนะครับจุดเดียวกันนี้เองเนี่ย
ก็จะเป็นจุดที่พายุมังคุดก็จะส่งผลลักษณะเดียวกัน
ก็คือในช่วงวันที่ สิบห้า จะมาอยู่ตรงจุดที่จะส่งผลต่อสถานการณ์ฝนไทย
คือมาอยู่บริเวณทางตอนบนของฟิลิปปินส์
ก็จะทำให้ฝนจากบริเวณพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสาน
ค่อยเลื่อนต่ำลงมานะครับแล้วก็พาดผ่านตอนกลางอีกครั้งหนึ่ง
นี่คือสถานการณ์ฝนที่ต้องเตรียมรับมือกัน
แต่ว่าภาพรวมแล้วสถานการณ์ฝนแต่ละพื้นที่เป็นอย่างไร

ร้อยละหกสิบถึงเจ็ดสิบ ของพื้นที่นะครับ
เช่นเดียวกับในบริเวณพื้นที่ภาคอีสาน
จุดที่จะหนักหน่อยในระยะนี้ก็คือ
ในบริเวณตอนบนนะครับร้อยละหกสิบถึงแปดสิบของพื้นที่
หลังจากวันเสาร์เป็นต้นไปก็จะเน้นบริเวณทางตอนล่างของภาคนะครับ
เช่นเดียวกันกับในบริเวณพื้นที่ภาคกลางนะครับ
ตั้งแต่วันเสาร์ฝนก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ
ละสี่สิบหกสิบ ของพื้นที่มีตกหนักบางแห่งด้วยนะครับ
ส่วนในบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกจุดปะทะลมพอดีนะครับ
ก็ร้อยละหกสิบถึงเจ็ดสิบของพื้นที่ตั้งแต่วันเสาร์เป็นต้นไป

ฝั่งอ่าวไทยร้อยละสี่สิบถึงหกสิบของพื้นที่นะครับ

แล้วก็มีโอกาสตกติดต่อกันหลายวันด้วยนะครับ
ดังนั้นใครที่จะเดินทางสัญจร

และนี่คือสิ่งที่มาย้ำเตือนกันในรู้ก่อนร้อนหนาวครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ